คุณผู้ชมหลายจังหวัดก็มีการจัดกิจกรรมปกป้องสถาบันเหมือนกัน
ไปดูที่สุราธานีนะครับชาวบ้าน สิบเก้า อำเภอ
เขาพร้อมใจกันเดินทางมาทั้งทางบกทางน้ำเลย
มานัดรวมพลสวมใส่เสื้อสีเหลืองชูทงชาติ
เพื่อแสดงพลังปกป้องสถาบันนะครับ

มาเจอกันที่สะพานนบริษเขตเทศบาลนครสุราธานี
จากนั้นมีการแถลงจุดยืนในการปกป้องสถาบัน
แล้วก็เดินเท้ากันต่อระยะทางประมาณสองกิโลเมตร

เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ที่ยื่นข้อเรียกร้องยื่นผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานี

แล้วก็หลังจากนั้นร่วมกิจกรรมจุดเทียนร้องเพลงชาติ

นะครับ
ถ้าไม่หยุดจับจ้วงเขาจะออกมาไหม
ส่วนที่นครศรีธรรมราชนะครับชาวอำเภอขนอมและอำเภอใกล้เคียง
ก็พร้อมใจกันเหมือนกันในการสวมใส่เสื้อสีเหลือง
มารวมตัวกันที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอขนอมนะครับ

พร้อมแถลงการประกาศเจตนาบรม
เปล่งเสียงทรงพระเจริญแล้วก็ร้องเพลงชาติร่วมกัน
จากนั้นก็เดินขบวนไปยังตลาดชุมชนบางโหนด
แล้วก็เดินกลับมายังสนามหน้าที่ว่าการอำเภอขนอม
ระยะทางในสองกิโลเมตรจากนั้นก็แยกย้ายกันกลับนะฮะ
อีกส่วนหนึ่งนะฮะส่วนกลุ่มปกป้องสถาบันนครปฐมนะครับ
ก็รวมตัวกันกว่าพันคนบริเวณลานหน้าพระร่วงโรจนฤทธิ์
องค์พระปฐมเจดีในการเดินขบวนออกจากองค์พระปฐมเจดี
เดินรอบตลาดแถวนั้นนะฮะแล้วก็วนกลับมา
ที่หน้าองค์พระปฐมเจดีอีกครั้งชูพระบรมชายาลักษณ์
หลวงรัชกาลที่เก้าในหลวงรัชกาลที่สิบ
แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับ
แล้วก็ร่วมกันร้องเพลงสันเสริญพระบารมี
มีการนัดรวมพลกันอีกครั้งคือวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
ที่มหาวิทยาลัยราชพัฒนครปฐม
เพื่อปกป้องแผ่นดินและพระมหากษัตริย์

ก็นัดรวมตัวกันในหลายจังหวัดเหมือนกันนะฮะ